คุณผู้ชมจับแล้วนะคะไอ้โม่งควงปืนบุกร้านสะดวกซื้อ
ไปจี้ชิงทรัพย์ตำรวจทำงานไวมากเลย
รู้ไหมคะว่าเหตุผลเพราะอะไรที่ไปทำแบบนั้น
เพราะเมียด่าเพราะเมียด่าแล้วทำอะไรให้เมียด่าล่ะ
คุณผู้ชมตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้อย่างรวดเร็วนี่ค่ะ
นี่เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุนะคะเห็นไหมใช้คำว่าไอ้โม่งไม่ผิดนะ
เอาผ้าคลุมหัวแบบนี้ค่ะ
นี่ก่อเหตุเสร็จแล้วได้เงินไป เจ็ดพัน กับอีกสามสิบบาท ค่ะ

วิธีการหนีคือไม่ใช่ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ
ไม่มีใครมารอนะคะเดินเท้า หนีไปที่ บ้าน สามกิโลเมตร วิ่งหนี อา
ตำรวจทำงานไวมากคุณผู้ชมนะคะวิ่งไปเดินไปตอนนี้นะคะ
ตำรวจไปรวบตัวได้ค่ะบ้านพักก็จะมีทั้งของกลาง
ของกลางเนี่ยตำรวจเอามาดูโดยเฉพาะปืน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะตำรวจบอกเฮ้ยทำไมมันคล้ายของลูกชายเลย

ปืนปลอมเอาไปก่อเหตุจับกลุ่มตัวได้เอาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพดูบรรยากาศกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือทำแผนละเอียดนะคะละเอียดเลย
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับพลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัย
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปคุยนะคะท่านบอกว่าคือตำรวจเนี่ย
ตำรวจสืบตัวเมืองตำรวจสืบจังหวัด
ตำรวจสืบจากกองปราบนะคะมาร่วมกันทำงาน
แล้วไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดสุดท้าย
ตามไปรวบตัวได้ทันควันแบบนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุผู้การบอกว่ารู้ไหมคะตอนเค้นสอบ

ชื่อว่านายปัทวีขำสุกุลหรือว่าฉายาเป้เกาะสำโรงอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ
เหตุผลที่ก่อเหตุเพราะเมียด่าเมียด่าเพราะอะไร
ขยายความหน่อยซิเป้

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับแฟน
เรื่องเอาโทรศัพท์ไปจำนำนะครับแล้วก็แฟนไล่ออกจากบ้านนะครับ

ผ่านมาตรงนี้ก็มานั่งนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็

คิดจะเอาเงินไปคืนแล้วก็เอาโทรศัพท์มาให้เมีย
ก็เลยทำการเอาปืนมาจี้นะครับโดยใช้ปืนปลอม
คือไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งปลงตรงนี้ นะครับก็เลยก่อเหตุ นี่คือคำรับสารภาพจากปากเป้ซึ่งผู้การไพโรจน์ท่านเล่าให้เราฟังเองนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็ต้องมี
การแจ้งข้อกล่าวหาคือชิงทรัพย์นะคะเป้นะ